รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์ สวัสดีครับผู้ชมครับ เอาละครับในช่วงจากนี้ไปนะครับ
จะเป็นหนึ่งชั่วโมงของความเชื่อหนึ่งชั่วโมงกับความอัศจรรย์นะครับ
ในรายการมูไนท์ มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ดารากับการมูเตรู มันเป็นเป็นของคู่กันไหมเธอ? เป็นของคู่กัน

น้อยอย่างเธอน่ะแอ๊บมากหน่อยแต่ความจริงไม่เอาไม่เอาพี่ไม่เชื่อไม่เชื่ออืม
โอ้โหแต่แบบว่าคนแรกลงของลงที่หลังก็ โกรธอีก สั่นนะ

ธนสุนทรฮะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ สวัสดีครับ
เชิญครับ คุณฝนนะฮะ
คือเรียกว่าเวลาไม่สามารถทำอะไรเธอได้เลย

ก็ พอได้อยู่ค่ะ

ตอนนี้ก็มีทั้งงานเพลงด้วยนะคะ

พี่มีวิธีการมูมีของดียังไง

ก็จริงแล้ว

ถ้าจะให้แบบดีจริงอะ
อยู่ที่การปฏิบัติของเราเองด้วย

ปฏิบัติตัวที่มันเสมอต้นเสมอปลาย

ในสิ่งที่ที่มองไม่เห็นเนี่ยก็จะเป็นอีก
แรงเขาเรียกว่าหนึ่งพลัง ให้สำหรับ เป็นพลังแฝง เป็นพลังแฝง
ก็คือจริงๆเราต้องทำด้วยตัวเราเองด้วยแล้วก็พลังแฝงอย่างเช่นแบบที่บอกว่ากุมารทองเนี่ย
ก็เป็นความรู้สึกมันเป็นความรู้สึกนะคะแต่ว่าไม่เคยเจอตัวน้องกุมารทองเอง
เป็น ไม่เคยเจอเองแต่ว่ามีคนรอบข้างเจอหมดเลย เจอยังไงฮะ
ก็จะเจอในลักษณะที่ สมมุติว่ามีคนมาที่บ้านอะไรอย่างนี้ค่ะ
อย่างน้องๆแดนเซอร์อย่างเงี้ยค่ะ มานั่งแท็กซี่มาอะไรเงี้ย อืม
แท็กซี่ก็จะเห็นแล้วแหละว่ามีเด็กยืนอยู่แล้วก็ ใครอะ ใครอะ
อ๋ออย่างนี้เลย ใช่ ใช่ค่ะเป็นท่าอย่างนี้เลย เป็นแต่งชุดอะไรฮะ
เป็นเขาบอกว่าเป็นเด็กผมจุกแต่ว่าบางคนก็บอกใส่ชุดไทยบ้าง
บางคนก็บอกเป็นใส่ชุดแบบเด็กธรรมดาธรรมดาบ้างแต่ว่าผมจุกแน่นอน
แล้วก็เป็นเด็กผู้ชาย ไปได้มาจากไหนกุมารทอง
เรามีของดีอยู่ในตัวแล้วเรามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ข้างในเราเราไม่ไม่ไม่ต้องการอะไร
แต่ว่าไม่รู้ทำไมเราถึงอยากจะเช่าน้องกุมารทองสมบัติมา
ก็เอาใส่กระเป๋าแล้วก็นั่งรถกลับมาตั้งแต่ วัดจนถึงบ้านอืม
พี่เอค่ะที่เป็นผู้จัดการ นะคะผู้จัดการ
เขาถามพี่ฝนว่า เขาสังเกตมานานแล้วทำไมพี่ฝนอุ้มกระเป๋าเหมือนอุ้มเด็กเลย
ตั้งใจด้วยหรือไม่ได้ตั้งใจ ไม่ตั้งใจค่ะไม่เจตนาด้วย
เราไม่รู้ว่า ทำไมเราถึงอุ้มกระเป๋าแบบนั้นเพราะบางทีเรานั่งรถเนี่ยเราก็จะวางกระเป๋าไว้อย่างนี้เนาะแล้วก็
แต่ว่าฝนอุ้มกระเป๋าอย่างเงี้ยค่ะ อุ้มอย่างนี้เลย
ใช่เหมือนอุ้มเด็กเลยตั้งแต่วัดจนถึงเกือบถึงบ้าน

ไม่รู้ตัวจนเขาจนเขาทักเราก็เลยแบบว่าเออนั่นน่ะสิทำไมต้องอุ้มแบบเนี้ย
แต่รู้สึกว่าอุ้มแล้วมันมีความสุขมากเลยอะ
เราก็เลยบอกว่าอ๋อมีน้องอยู่ข้างในนี่ไงนี่เราเช่าน้องมา

เหรอเ ห็นบ อกแม้กระทั่งที่จอดรถเขายังหาให้คุณเลยอย่างเช่น
ในช่วงแรกแรกในช่วงแรกแรกที่เรา เราลองของเราลองของไปหายังไง

ก็คือว่าไปห้างแล้วมันไม่มีที่จอดรถเลย
นึกในใจเล่นเล่นนะคะถ้าแน่จริงหาที่จอดรถให้หน่อยดิ
อะไรอย่างนี้คือพูดแบบ ยังไม่สิ้นคำเลยอะค่ะ
มีรถออกแล้วเราก็ได้เข้า

แล้วก็เป็นแบบที่จอดแบบใกล้ประตู

ครั้งต่อไปก็เลยลองอีกทีนี้ตั้งใจ

ที่จอดรถน้องครับ หาที่จอดรถให้หน่อยสิเนี่ย

เท่านั้นแหละค่ะก็มีรถออกให้เราให้เข้าเลยนะ

ก็น่าจะประมาณไม่ต่ำกว่าสิบครั้งค่ะ

คือเมื่อไหร่ที่บอกว่าสมบัติพี่ขอที่จอดรถหน่อยปุ๊บใช่

ใช่ค่ะแล้วมีรถออกให้เดี๋ยวนั้นเลย

แต่สิ่งหนึ่งที่คุณยังหาคำตอบไม่ได้
คือไอ้เด็กที่มาโบกไม้โบกมืออยู่หน้าบ้าน

เหมือนน้องคนนึงเขาเป็นสาวประเภทสอง

เหมือนเขาจะมีความรู้สึกว่าเขาจะรับอะไรกับตรงนี้ได้

ขอหนมกินหน่อยดิขอหนมกินหน่อย

เขาก็ตื่นขึ้นมาแล้วมาฉีกขนมแล้ววางให้

อันนี้น้องอีกคนนึงเล่าว่า

แล้วก็มึงให้ตื่นแล้วก็ถามชื่อเนี่ยนะ

เวลาที่เวลาใครเข้าออกบ้านเนี่ยนะฮะ

แล้วน่าจะเป็นคนไม่ดีแน่เลยอะ

น้องกวนทั้งคืนจนกระทั่งนอนไม่ได้เลย

ดึงขาดึงอะไรอย่างเงี้ยดึงหัว

แล้วหมากุมารมันไม่เล่นกับหมาเหรอ?

เพราะว่าบางทีน้องหมาขึ้นไป

อยู่หน้ากระจกแล้วแต่งหน้าแต่งอะไรอย่างเงี้ย
แล้วน้องกุมารคงจะอยู่ใกล้ๆเราหรือเปล่า
แล้วหมาแทนที่จะมองหน้าเรา
ก็มองไปทางอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็

แต่เห็นบอกว่ามีลูกน้องคุณคนหนึ่ง

เดินเข้าบ้านไปปรากฏไปเห็นเด็กคนหนึ่งยืนจ้องหน้าอยู่

พี่เอง พี่มากับ แม่หนูไง ใช่ ใช่

เพราะเราบอกเขาว่าน้องคือแบบ
คือแถวบ้านเรามันมีโจรขโมย
บอกน้องเฝ้าบ้านนะลูกเฝ้าบ้านเรานะ

อย่าให้แบบคนไม่ดีเข้ามานะอะไรอย่างเงี้ย อืมอืมอืม
ไปไหนช่วงแรกๆเราจะแบบชวนเขาไปด้วย
แต่ว่าพอหลังที่มันมีโจรขโมยเยอะเนี่ย

เขาก็มาดึกแล้วเขาก็เหมือนกับว่า
เดินเข้าบ้านมาโดยที่ โดยที่แบบ

แล้วเขาก็มายืนถามมายืนแบบจ้องเขม็งว่า

พี่เป็นแดนเซอร์พี่ฝนไงอะไรอย่างเงี้ย

แต่บ้านคุณเวลาเสร็จคอนเสิร์ตดึก

แดนเซอร์ของคุณจะไม่มีวันยอมนอนบ้านคุณเลย

แต่ว่าน้องแดนเซอร์เขากลัวกันไปเอง
บางทีเรียกบ้างดึงบ้างอะไรอย่างเงี้ย

ถ้างั้นถ้าเขามาบอกขอหวยให้เลยได้ไหม

ให้แต่น้องเด็กอะ
บางทีเขาก็ถูกกันหลายคนเหมือนกัน

อยู่บ้านเฝ้าบ้านนะอะไรอย่าง เงี้ย ฮะฮะ

เหมือนอยากจะปลดปล่อยดวงวิญญาณเข้าไปเหมือนกันใช่ไหม ใช่

หรือต้องมา อะไรชดใช้อะไรกับเราหรือเปล่าเรา
เราหรือเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรต่อกัน

ถ้าอันนี้พี่รักน้องนะ

มันมีมันมีเกิดแล้วมันมีตายใช่ไหมคะ

หรือว่าบางทีเขาอยากจะไปเกิดใหม่หรือว่า
หมดหมดกรรมแล้วอะไรอย่างเงี้ย

ถ้าอยากจะไปไปสู่พบภูมิที่ดีก็ไป
ก็คือไปบวชพระให้เขา

เขาบอกว่าสิ่งที่คุณอยากจะเปลี่ยน

มีสิ่งที่แบบสูงอยู่แล้ว เนี่ย อืมอืม
ก็ไม่ต้องไปบูชาอะไรที่มันแบบ

วิญญาณที่แบบมาเล่ร่อนหรืออะไรยังไง

แล้วก็เลยเป็นที่มาของเราที่ต้องไป

ไปบวชพระเพื่อที่จะปลดปล่อยเขาอะไรอย่างเงี้ย

ก็เหมือนเวลาถ้าจะซื้อของเล่นอะไรอย่างเงี้ย

มันอยากได้สองอย่างแล้วสองอย่างต้องเหมือนกันด้วย

ความคิดของเราในความรู้สึกตอนที่เราจะซื้อของใช่ไหมคะ

น้องกุมารทองสมบัติไปกับเรา

บางทีเราก็รู้สึกว่าเหมือนเขายิ้ม

ไม่ค่อยได้พูดคุยอะไรกับเขามากนัก

เห็นบอกไปเข้าร่างผู้จัดการคุณด้วย ฮะ
นี่เหมือนองค์ลงอะเหมือนพ่อแม่ลักษมีมาพูดเล่นนะคะแล้วองค์แม่ก็โกรธ แล้ว
เป็นแค่กุมารทองเหมือนพูดเล่นๆนะคะเป็นแค่กุมารทองเนี่ยอย่าไปยุ่งนั่นน่ะนั่นเขาคือเทพนะ คือแล้วเขาก็แบบ ทำไมอะ แล้วยังไง คุณฝนเองก็เคยโดนอิทธิฤทธิ์ของน้องกุมารเหมือนกันมานั่งทับหัวเลย ใช่